ชื่นชมจริงทั้งคุณกวางแล้วก็สามีด้วยนะคะ
โอ้โหนี่คือเป็นอุทาหรณ์นะครับว่า
ถ้าท่านรัดเข็มขัดนิรภัย

เอาล่ะน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าถ้าเมื่อไหร่อยู่ในอาหาร

แล้วถ้าเอาไปปลาบ้านเขาอะ
ที่ปลาเข้ามาน้ำปลาร้าทั้งนั้นคุณผู้ชม
นี่คือหน้าร้านขายใบกระท่อมอยู่ซอยงา

สิบห้า ตะบนท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรี
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพวัยรุ่นสองคนครับ

จอดเสร็จปั๊บมันไม่พูดพร่ำทำเพลง
จอดปั๊บปลาใส่มีถุงน้ำปลาร้า
คุณผู้ชมแล้วถุงน้ำสีม่วงไม่รู้อะไร

เหตุเกิดช่วงตีสาม สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
สอบถามนางสาวถิติมาฉุนหอมอายุสามสิบสี่ปี
เจ้าของร้านขายใบกระท่อมมงกุฎนะ
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธอกลับต่างจังหวัด

โอ้โหบ้านเธอเหม็นหึงเลยเหม็นอะไรอะ
เนี่ยมีใครก็ไม่รู้เอาถุงน้ำปลาร้ามาปลาใส่บ้านเธอ
เธอรีบเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เป็นเหมือนในคลิปนั่นแหละ

แต่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้
เคยมีปัญหากับร้านขายใบกระท่อมฝั่งตรงข้าม

แต่อีกมุมก็สงสัยสงสัยใครมีเรื่องกับใครอีก
คือเคยขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับวัยรุ่นมันไล่ยิงกัน
ขี่รถจักรยานไล่ยิงกันหน้าร้านเธอเธอแจ้งตำรวจไง
ไอ้พวกแก๊งนั้นมันโดนเปรียบเทียบปรับไป
เป็นเงินหนึ่งพันบาทไม่รู้หรือเปล่า
ว่านี่คือความแค้นจากครั้งกระโน้นลองฟังพี่เขาเล่าหน่อยฮะ
แถวเนี้ยค่ะ แต่เขามัดถุงมาซะสวยแม่ค้าแบบเหมือนแม่ค้าขายของเลยนะ

นี่แหละครับพอปลาเสร็จปั๊บก็หนีไปหนี
ไปปั๊บคราวนี้พี่เขาก็ต้องเอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสพรัฐนาธิเบสแล้ว
บอกให้ช่วยติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้หน่อยครับ